ตอนนี้นะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ยังคงประจำจุดในพื้นที่ภาคใต้

อย่างที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานี
ตอนนี้ประชาชนก็ได้รับผลกระทบค่ะ
เพราะว่าระดับน้ำยังคงท่วมประมาณหนึ่งเมตรมาร่วมเดือนแล้วนะคะ
และนอกจากนั้นฝนที่ตกลงมาถือว่าตกมาปริมาณน้อยค่ะ
ก็ทำให้ระดับน้ำลดลงแต่ก็ยังคงท่วมขังอยู่นะคะ
ดังนั้นเราไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดนะคะ
จากคุณระวีการแก้ววิจิตรายงานจากอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีตลอดทั้งวันนี้
ยังไม่ได้รับผลกระทบจากพายุฝนนะคะ
จึงทำให้สถานการณ์น้ำเริ่มดีขึ้นตามลำดับค่ะ
จากการสำรวจของทีมข่าวในเรื่องของสถานการณ์น้ำ
ในหลายตำบลของจังหวัดสุราธานี
พบว่าหลายจุดยังมีน้ำท่วมขัง
โดยเฉพาะในหมู่บ้านดอนมะลิหมู่เจ็ดตำบลท่าข้าม
บริเวณที่ตั้งของโรงเรียนบ้านไซงามซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ
ระดับน้ำในวันนี้มีความสูงประมาณหนึ่งเมตร
ขณะที่ก่อนหน้านี้เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาระดับน้ำสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
โดยชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ยังต้องอาศัยเรือในการสัญจร
และบอกกับทีมข่าวว่าดีใจที่ไม่มีฝนตกลงมาเพิ่ม
แต่ยังคงต้องเก็บของไว้บนที่สูง
เพราะยังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจ
และยังเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลา
ส่วนในพื้นที่ตำบลเขาหัวควาย

ก่อนหน้านี้ระดับน้ำในคลองบางอ้อ
ที่รับน้ำจากแม่น้ำตาปีท่วมขึ้นมาล้นตลิ่ง
แต่วันนี้ลดลงกว่า สามสิบ เซนติเมตร
นอกจากนี้ทีมข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจ
พื้นที่การเกษตรของชาวบ้านทั้งสองตำบล
โดยเฉพาะสวนปาล์มน้ำมันพบว่า
ระดับน้ำที่เคยท่วมต้นปาล์มกว่าครึ่งต้น
เริ่มลดระดับลงอย่างเห็นได้ชัด
ส่วนสภาพอากาศในอำเภอพุนพินตลอดทั้งวันนี้
ไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มแต่อย่างใดค่ะ
จึงเป็นผลดีทำให้น้ำที่ท่วมในหลายจุด
เริ่มทรงตัวและไหลลงสู่ทะเลได้อย่างรวดเร็ว
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือสถานการณ์น้ำท่วมโดยรวมค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะ
ว่าจะมีฝนตกลงมาเพิ่มหรือไม่
ระวิการแก้วิจิตรรายงานจากอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ